บกันทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียวผู้ชายคนหนึ่งคลั่งค่ะจู่
ใช้มีดไล่จะทำร้ายชาวบ้าน

ตำรวจต้องเข้าระงับเหตุแล้วจะทำร้ายร่างกายตำรวจด้วยค่ะ รถไฟ
บ่เสียงเป็นหยังอันนี้ บ่แม่นบ่แม่นโอ้ตีตำรวจเลย มันดูเอาคนนะ

ชัดเจนเข้าคุกแน่นอน

ใช่ค่ะไปทำร้ายตำรวจด้วย
พุ่งไปจะเข้าไปทำร้ายร่างกายตำรวจอะ
เออเกิดอะไรขึ้นผู้ชายคนนี้ชื่อรักชาติ

ชื่อรักชาติแต่เสียชาติมากเลย
เพราะเคยต่อยหน้าพ่อแม่ตัวเองด้วย

โอ้โหคุณผู้ชมดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะคะ

เพจเจ๊ม้อยวีพลัสเอามาโพสต์ไว้
พร้อมกับระบุข้อความก็คือลักษณะเล่าเรื่อง

ผู้ชายคนนี้ใช้อาวุธไล่ฟันตำรวจ
ทุบรถชาวบ้านที่สัญจรผ่านไปมา
ตำรวจเกือบโดนทำร้ายร่างกายสุดท้าย
สยบคลั่งหากปล่อยไว้เกิดอันตรายต่อคนอื่นแน่
ท้องที่โพลงามสกลนคร
ลองฟังไหมคะท้องเรื่องเนี่ยก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้น

ที่ผ่านมาบนถนนกลางหมู่บ้านเลยนะคะ
บ้านโพลงามตำบลโพลงามอำเภออากาศอำนวย
ถึงบอกไงหลบกันทั้งอำเภออำเภออากาศอำนวย
เพราะผู้ชายคนนี้คนเดียวนะคะ
คือตำรวจสภโพนทองเนี่ยไประงับเหตุนะ
สพโพลงามนะเข้าระงับเหตุ
ผู้ชายคนนี้ชื่อรักชาติช่วยรักษาอายุสี่สิบสามปี

เกิดอาการคุ้มคลั่งแบบนี้สุดท้ายสยบได้นะคะ
คุณกาญจนาช่วยรักษาอายุเจ็ดสิบสี่ปี
แก่แล้วนะคุณแม่เป็นแม่ของนายรักชาติเล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุนายรักชาติอยู่ในอาการมึนเมา
แล้วเดินมาขอเงินแม่แล้วบอกว่าจะเอาไปซื้อเหล้า
แต่แม่เนี่ยแม่ท่านนี้แก่แล้วอะ
แม่บอกไม่มีเงินให้หรอกนะนายรักชาติไม่พอใจ
คว้ามีดพระทำท่าจะมาฟันคุณแม่ เสียชาติไหม นะฮะ
เธอก็เลยรีบวิ่งหนีออกมาจากบ้านไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
จากเพื่อนบ้านให้ช่วยโทรแจ้งตำรวจระหว่างนั้น
นายรักชาติก็เดินออกมาส่งเสียงดังเอะอะโวยวาย
ถนนหน้าบ้านใครผ่านไปผ่านมาก็จะพุ่งเข้าไปทำร้ายเขา
กระทั่งตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุนายรักชาติตรงเข้าไปจะทำร้ายตำรวจ
พยายามเข้าจะไปแย่งปืนตำรวจตำรวจต้องยิงใส่นายรักชาติ
เพื่อระงับเหตุจากนั้นนำตัวนายรักชาติส่งโรงพยาบาลนะคะ
ทีนี้ก่อนหน้านี้พฤติกรรมนายรักชาติเป็นไง
รักชาติมีพฤติกรรมก้าวร้าวชอบข่มขู่แล้วก็ทำร้ายร่างกายพ่อแม่เป็นประจำ
โดยเฉพาะเวลาเมาที่ผ่านมาเคยทำร้ายพ่อชกหน้าพ่อหมัดตรงเข้าหน้าพ่อ
จนฟันหักทั้งหมดสี่ซี่ แถมยังข่มขู่เพื่อนบ้าน
ทุกคนในบ้านเนี่ยทุกคนในหมู่บ้านเอือมระอา
สาเหตุน่าจะเกิดจากรักชาติติดยาเสพติดเป็นธาตุยาเสพติดค่ะ
ที่ผ่านมาคุณแม่ก็พยายามอบรมสั่งสอนแล้วคุณแม่ไม่ผิดหรอกค่ะ
คุณแม่พยายามอบรมสั่งสอนแล้วแต่นายรักชาติไม่จำนะคะเป็นผลทำให้เนี่ย
ปัจจุบันเขาเป็นแบบนี้ค่ะสุดท้ายลูกชายถูกตำรวจจับกุมไป
ตอนนี้กลายเป็นว่าทุกคนในครอบครัวคนในหมู่บ้านรู้สึกโล่งใจไปตามๆกันค่ะ
คุณแม่กาญจนาช่วยรักษาบุญรักษานะคะคุณแม่

นี่ถ้าตำรวจมาไม่ทันเนี่ยอาจจะเป็นพ่อกับแม่นั่นแหละที่ตายนะคะ
เบื้องต้นตำรวจได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาสี่ข้อหาก็คือ
ข้อหาเกี่ยวกับพรบสารเสพติดทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงาน
ขณะปฏิบัติหน้าที่พกพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ตอนนี้เนี่ยตำรวจตามไปอายัดตัวที่โรงพยาบาลนะคะ
ถ้าเกิดว่าหายเจ็บแล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ